สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เตือนไว้ก่อนเลยให้ระวังเรื่องการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
แล้วก็การเดินทางไว้ด้วยเพราะอะไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องสลากกันก่อนคุณผู้ชมฮะสลากงวด สิบหก กันยาที่ถูกอายัด เก้าสิบ เล่ม
รวมแล้ว เก้าพัน ใบเนี่ยหลังจากมีการแจ้งความว่า
สลากทั้งหมดนั้นหายไปจากที่จังหวัดอุดรธานีและอุบลราชธานี
โดยหลังจากมีการออกรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พบว่ามีสลากกินแบ่งชุดที่ถูกอายัด
ไปถูกรางวัลที่สี่เนี่ยจำนวนสามรางวัล
เลขหน้าสามตัวยี่สิบสี่รางวัล
และเลขท้ายสามตัวสิบเก้ารางวัล
และเลขท้ายสองตัวเก้าสิบรางวัล
ทั้งหมดนี้ครับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ประวิงการจ่ายเงินรางวัลในสลากชุดนี้ไว้ก่อน

และเรื่องนี้สำหรับสมาชิกกบขครับ
โดยกองทุนบำเน็ตบำนานข้าราชการเปิดเผยว่า

จะมีสมาชิกกบขเกษียณอายุราชการ

แล้วทางกรบขเตรียมเงินสำหรับจ่ายคืน
ให้กับสมาชิกที่สิ้นสุดสมาชิกภาพ

จำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ
ยอดเงินที่สมาชิกแต่ละรายจะได้รับคืนเฉลี่ยประมาณ

โดยทางกรบขจะดำเนินการจ่ายเงินคืนสมาชิก

หลังจากรับเอกสารที่ครบถ้วนถูกต้อง
และประกาศเกษียณอายุราชการมีผลบังคับใช้
แต่ถ้าหากสมาชิกคนไหน

สามารถใช้บริการออมต่อกับกบขได้

เพื่อให้มีผลตอบแทนอย่างต่อเนื่องครับ
สามารถจะแจ้งความประสงค์ได้ที่หน่วยงานต้น
สังกัดทั้งรับคืนและฝากต่อนะครับ

โดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือน

พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น
ลักษณะอากาศเช่นนี้จะทำให้ไทยมีฝนเพิ่มขึ้น

ทั้งภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักลมกระโชกแรง
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้
ในช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ครับ